พฤติกรรมแปลกบนถนนกันบ้างนะครับ

เขาบอกว่าโอ้โหขับมาได้ยังไงแบบนี้นะฮะ
ไปดูว่ามายังไงนะครับ
โอ้โหก็ต้องถามเลยล่ะฮะถามแบบเมื่อกี้ที่ตะโกนถามเนี่ย
โอ้โหขับมาได้ยังไงฮะอันนี้บนทางด่วนคุณ

บนทางด่วนนะฮะก็ถ้าเลนไปก็ไปกันทั้งสามเลนแบบนี้

คือมันจะไม่มีทางสวน มาแบบนี้เด็ดขาดครับ

ใช่นะฮะนี่บนทางด่วนนะครับทีนี้คนที่ขับรถไปเนี่ย
แล้วมีกล้องหน้ารถอยู่คนขับเขาอุทานเลยนะฮะ

มีการแชร์ในโลกโซเชียลชาวเน็ตตั้งคำถาม
บอกโอ้แบบนี้ก็ได้เหรอหรือว่าเพิ่งหัดขับรถหรือเปล่า

มีคอมเมนต์ดักทางเอาไว้บอกว่าอย่าเป็นป้ายแดงแกล้งบ้าแล้วกัน
นะฮะเหตุการณ์นี้ก็คือเขามีการโพสต์ไว้แค่นั้น
แต่ว่ายังไม่ได้มีการร้องเรียนยังไม่ได้มีการแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ใช่ก็ไม่รู้ว่าคันนี้สุดท้ายเนี่ย
ไปจบที่ไหนเนาะ ไปจบที่ไหนเออหรือไปหยุดที่ไหนกันแน่
กลัวจังเลยค่ะเออส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ
เป็นรถของตำรวจมีคำถามว่ารถตำรวจคันนี้
รีบไปไหน เพราะว่าขับพุ่งฝ่าไฟแดงแล้วถูกรถบรรทุก อืม
ขับชนจนรถตำรวจนี่กระเด็นเลยนะฮะดูภาพจากกล้องหน้ารถนะฮะ Yeah.
เอียงวะ เอียงวะ เอียงวะอ่าเอียงวะ เอียงวะ เอียงวะฮะ มันก็ไม่เข้าใจสักที
คิดยังไงรีบไปไหนนะฮะ
แล้วก็ทำลูกศรแดงว่าไฟแดงอยู่นะไฟแดงอยู่นะเห็นไหม

หรือว่ารถตำรวจจะรีบไปจับผู้ร้ายคะคุณ
ไม่รู้แหละปฏิบัติภารกิจอะไรก็ตาม

ในระยะกระชั้นชิดและอันตรายแบบนี้
คุณคิดว่า รถบรรทุกเนี่ยเขาจะเบรกทันไหมล่ะ เออเขาไม่ทันเขารถใหญ่เขาก็ต้องใช้ระยะการเบรกด้วยนะครับทีนี้ฮะรถชนเลยทำให้รถตำรวจก็เสียหลักเลยนะครับไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าเลยเสาไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหแทบล้มเลยโชคยัง ค่ะ ไม่ทันหรอกค่ะ
ที่รถทั้งสองคันนี้นะครับออกตัวกันไม่เร็วมาก
รถบรรทุกเขาก็มาไม่ได้เร็วมาก
เพราะว่าเพิ่งจะออกตัวจากไฟเขียวใช่ไหม
ส่วนรถตำรวจก็อยู่ก็ออกตัวพลวดพลาดไปแบบนี้นะครับ
ทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
ในคลิปไม่ได้ระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ไหน
แล้วก็ตำรวจรีบไปปฏิบัติภารกิจอะไร
มีชาวโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลย
หลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเป็นตำรวจ
แต่จะฝ่าไฟแดงแบบนี้ก็ไม่ได้

ว่าเป็นเจ้าหน้าที่จะทำผิดกฎหมายแบบนี้
โอ้โหมันก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ

อย่าด่ามากตำรวจอาจจะมีเหตุจำเป็นจริง
รีบไปจับโจรไปจับขโมยอะไรหรือเปล่า
หรือไม่ก็มีเหตุฉุกเฉินอยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันคือความเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคุณ
ทั้งของตัวตำรวจเองแล้วก็คนใช้รถใช้ถนน
คนอื่นคันอื่นนะฮะ